ส่วนรายนี้ดิ รายนี้สิคุณผู้ชม เธอจะเป็นยังไงบ้าง
ผู้หญิงคนนี้นะจะกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของ
แล้วคุณผู้ชมดูซาเล้งชนนะชนแบบนี้ผมเป็นห่วงน้องจริง
โอ้โหหนีไม่ทันอะหลบไม่ได้
ไม่รู้จะหนียังไง เขาแบบเขากำลัง

ขึ้นคล่อมรถจะออกตัวแล้วนะเงยหน้ามาอีกทีมันมาแล้วนะ
ผมบอกให้คุณผู้ชมกับคุณวรพรสบายใจก่อนเลยนะ

โอ้เหรอ แต่ชนเข้าเต็มๆเลย นะ เนี่ยค่ะ เออ นี่ โอ้โห

แต่แต่ดีดีโอเคถ้าไม่เป็นอะไรแต่ว่าก็อื้อหือ
หอบไปทั้งรถทั้งคน
ในคลิปจะเห็นน้องผู้หญิงคนนี้ครับออกจากร้านชำนะครับ
ตะบนโคกมะม่วงอำเภอประคำที่บุรีรำประมาณสองทุ่มเมื่อวาน

ไม่กี่วินาทีรถซาเล้งพุ่งชนอย่างจังลากไปทั้งคนทั้งมอเตอร์ไซค์ อืม

ส่วนคู่กรณีเป็นคนขับรถซาเล้งคนขี่รถซาเล้ง
คาดว่าเมา เมารถฮะนะฮะจนเซซ้ายมาชนน้องแบบนี้
แต่เคราะห์ดีครับน้องผู้หญิงลุกขึ้นมาได้
ได้รับบาดเจ็บไม่มากฮะแต่ที่เดือดคือคอมเมนต์ชาวเน็ต
เมาแล้วขับน่าจะยกเลิกใบขับขี่ถาวรไปเลย
นี่ ยังเคราะห์ดีที่รถพ่วงข้างนะครับ
ไม่เจ็บสาหัสเท่าไหร่ถ้าเป็นรถยนต์นะครับหรือรถใหญ่
น้องคงขิดไปแล้ว เมาแล้วขับควรแก้กฎหมายเป็นเจตนาฆ่า
เอาอีกสักอันจะปรับให้หนักเลยพวกคดีเมาแล้วขับ
หลายกรณีแล้วโอ้นะฮะ
แม่ผมดีใจด้วยที่น้องไม่เป็นอะไรมากครับ
เพราะตอนตอนเห็นภาพตอนแรกน่ากลัวจริง ตกใจนะคะ